คุณผู้ชมครับเกิดเหตุไฟไหม้รถ
ถือว่าเป็นโอ้โหเหตุการณ์รุนแรงพอสมควรเหมือนกันนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

ใกล้กับแยกมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี

นี่เป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนซึ่งขับรถผ่านไปผ่านมา

แล้วก็ส่งมาให้ไทยรัฐของเรานะครับ
โดยบอกว่ารถพ่วงบรรทุกน้ำมันเกิดยางแตก
ทำให้เสียหลักพลิกตะแคงขวางถนนและไฟลุกไหม้
เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรเพื่อความปลอดภัย

มีการประสานรถดับเพลิงเข้าควบคุมเพลิง

สามารถควบคุมเพลิงให้สงบลงได้นะครับ

ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

ว่าขับรถจากคลังน้ำมันในจังหวัดสระบุรี

มาถึงที่เกิดเหตุยางหน้ารถได้ระเบิด

น้ำมันไหลทะลักไฟลุกไหม้
เขารีบออกจากรถมาได้อย่างปลอดภัยครับ
เจ้าหน้าที่ประสานรถเครนยกซากรถออกจากพื้นผิวการจราจรได้แล้ว
เพื่อเปิดการจราจรให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าเมื่อเช้าถือว่ารถติดมากพอสมควรในพื้นที่แห่งนี้
คนก็ตกอกตกใจทำไมเพลิงมันไหม้ลุกโหมขนาดนี้นะครับ